ภาพรวมแล้วฝนตกกระจายตกเบาบางประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบแต่ว่าคาดการเอาไว้หน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าสัปดาห์หน้าตั้งแต่ประมาณสิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะคะเริ่มมีฝนตกหนักมาอีกแล้วหลายๆพื้นที่ตอนนี้สภาพอากาศนะคะบริเวณภาคใต้ค่ะยังคงมีฝนอยู่บ้างเพราะว่ายังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนนะคะปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันอยู่ก็ทำให้มีฝนบ้างส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะก็คือบริเวณภาคตะวันตกหรือว่าด้าน
เหนือก็ยังคงมีฝนประปรายแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องภาคกลางและภาคอีสาน
ตอนนี้ต้องเตรียมรับมือกับภาวะฝนทิ้งช่วงจนทำให้เกิดภาวะภัยแรงนะคะ
เพราะว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยก็มีการออกประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน
ก็คือภัยแรงสี่จังหวัดคือจังหวัดตากมหาสารคามศรีสะเกษและจังหวัดชลบุรี
ทั้งหมดเนี่ยแปดอำเภอนะคะรวมไปทั้งหมดสาม สองร้อยสามสิบสองหมู่บ้าน
เฝ้าระวังกันค่ะช่วงนี้ถ้าหากว่าพื้นที่ไหนฝนตกเนี่ยให้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
ยามหน้าแรงในยามวิกฤตเพราะตอนนี้นะคะภาคเหนือภาคเหนือภาพรวมเนี่ย
ตกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบส่วนภาคอีสานก็เช่นกันนะคะ
ตกประมาณกันเลยนะคะหนักบ้างเบาบ้างกระจายกันไป
ภาคกลางตกเฉลี่ยเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะคะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ
บางพื้นที่บางจังหวัดตกหนักหน่อยแล้วก็ต้องระวังเรื่องภัยพิบัติอื่นด้วย
ส่วนภาคตะวันออกนะคะก็มีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ
ฝนฟ้าขนองบางแห่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยเช่นกันค่ะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบเช่นกันกับฝั่งอันดามัน
ส่วนอันดามันมีโอกาสคลื่นสูงมากกว่านิดนึง สองถึงสาม เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบเช่นกันนะคะ
ตลอดช่วงของสัปดาห์นี้ส่วนอุณหภูมิก็กลางกลางมีร้อนบ้างในช่วงกลางวันนะคะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมักจะตกตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นนะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะยังไงก็แล้วแต่ขอให้วันศุกร์นี้เป็นวันแห่งความสุขของทุกคน
จะนัดปาร์ตี้สังสรรค์อะไรก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยเดี๋ยวจะไปเกอร์นะคะ
ดิฉันไปดูกุ้งที่ย่างไว้ก่อนแล้วกันนะคะรอเพื่อนมาไม่ไหวแล้วอ้าว
ไม่แล้วคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วไปก่อนสวัสดีค่ะแม่คะ